ที่บุรีรำมีเหตุการณ์นักเรียนชั้นมสามโดนเพื่อนล้อคุณ
ล้อเรื่องของปมด้อยบ่อยก็เลยเก็บกฎครับ
จนกระทั่งเหมือนจุดระเบิดไม่พอใจเอามีดถางย่าไปฟันคอเพื่อน
แล้วก็อีกคนโดนเก้าอี้ทุบจนบาดเจ็บ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเลยนะฮะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลหูธรรมนบที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
คือชาวบ้านพยายามปิดข่าวโดยเฉพาะครอบครัวน้องนักเรียนที่ถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยให้เหตุผลว่าเรื่องนี้ต้องรอการเจรจาจากฝ่ายครอบครัวของเด็กที่ก่อเหตุ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับน้องเอนายนามสมมุตินะเป็นเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์
ให้สัมภาษณ์โดยอันนี้เราขออนุญาตผู้ปกครองแล้ว
น้องเนี่ยบาดเจ็บเหมือนกันฮะน้องเนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงครับ
ตอนนั้นตัวเขาเองกับเพื่อนที่ถูกฟันกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องเรียน
จู่นายบีผู้ก่อเหตุนามสมมุตินะครับ
เพื่อนห้องเรียนเดียวกันเดินมาทางด้านหลัง
ชักมีดถางย่าแบบด้ามสั้นออกมาจากเอวเลยนะคุณนะ
แล้วฟันไปที่คอเพื่อนผมทันทีโดยไม่พูดไม่จ่าอะไร
จนเป็นแผลชะกันที่ลำคอด้านหลัง
ส่วนผมเองนะก็กำลังจะเข้าไปห้ามไปปรามไปช่วยนะฮะ
ก็ถูกอีกคนนึงเอาเก้าอี้ฟาดจนแขนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ตอนนั้นกลับมาจากซื้อขนมก่อนครับ
แล้วก็เข้าห้องไม่พอสามนาทีครับ

ครับตอนวิ่งไปช่วยเพื่อนครับ
และมีอีกคนหนึ่งถีบผมเข้ามาครับ
แล้วเขาก็เอาตบมาฟาดผมแล้วก็เตะผมซ้ำครับ
แล้วก็ผมก็วิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วก็ไปเอารถไปอนามัย

เขาไป จี้ปมคนที่ฟันนะครับ
แล้วเขาบอกหลังจากนั้นเขาพยายามฝืนตัวเองนะคุณนะ
พาเพื่อนที่บาดเจ็บที่โดนฟันคอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนะ

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปสอบถามครอบครัวของน้องนักเรียนที่ถูกฟันคอ
ทางครอบครัวบอกว่ามีดที่เอามาใช้ฟันถึงแม้จะมีขนาดสั้น
แต่ว่ามีด้ามใหญ่สามารถปลิดชีพได้เลยนะ

ตอนนี้ทางครอบครัวไปแจ้งความไว้ที่สพประคำแล้วนะฮะ
แต่ว่ารอการเจรจาเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย
กับทางฝั่งของครอบครัวเด็กคู่กรณีนะครับ
ขณะที่เด็กชายบีผู้ก่อเหตุนะฮะ
ได้ให้สัมภาษณ์ขณะที่อยู่กับผู้ปกครองเหมือนกัน
คือทุกอย่างเป็นเรื่องเยาวชนเราต้องขออนุญาตผู้ปกครองทั้งหมด
น้องก็ยอมรับว่าคือเขาเก็บกฎ
ที่โดนเพื่อนบูลลี่มาหลายครั้ง

ส่วนประเด็นที่เพื่อนบูลลี่แล้วก็ล้อเรียนหนักมาก
จี้ปมด้อยของผมก็เป็นเรื่องของความจน
ความจนที่ไม่มีเงินเหมือนเพื่อน
แล้วก็จะโดนเพื่อนเสียดสีหลายครั้งนะฮะ แต่แรกก็เขาก็ ไปนั่งเล่นด้วยกัน
กติครับเพราะเพิ่งกลับมาจากหาแม่ ผมก็ไปเล่นครับอีกสักพักหนึ่งเขาก็เริ่ม
พูดว่าพูดอะไรผมก็ไม่เข้าใจ เขาพูดว่าเขาพูดว่ายังไงลูก แบบเวลาผมพูดอะไรไปเขาก็จะ
พูดว่าครับคุยกันว่าเปิดเลยไหมเปิดเลยไหมเอาเลยไหมก็พูดมาผมไม่มีเงินผมไม่มีอะไร
ผมก็ไม่ได้ไปเล่นกับพวกเขา อืม
มันจะเป็นอะไรที่ฝังอยู่ในใจนะคุณนะ

ก็เลยตัดสินใจในการก่อเหตุนะครับ
ใช่ค่ะมันพูดกดดันมันมันเดินมาวนเวียนนะคะ
เดินวนเวียนแล้วพูดว่าอะไร ไม่ ไม่ได้พูดเพลง
ค่ะ พูดพูดร้องเพลง

ดลาวลาวลาวประมาณเนี้ยค่ะ
เห็นเขาบอกว่าดูถูกพวกแบบเรื่องบ้านอะไรจนอะไร

แบบเหยียดอะไรแบบนี้ครับ

ครับเราเก็บกฎนะครับ รู้ไหมเพื่อนเก็บกฎเรื่องเรื่องอะไร

ทีนี้ครับเราไปคุยกับทางภูมิในการโรงเรียน

บอกว่าตอนนี้เด็กที่ถูกฟันอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อนำไปเป็นกรณีศึกษา
โดยเด็กทั้งสามคนทั้งผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บตอนนี้
ให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ